ไปดูอีกคลิปนึงเป็นคลิปภาพวงจรปิดเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เตะคนเมาจนถึงขั้นกรามหักเลยนะคะ
ทางญาติบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะแต่ว่าทางทีมกู้ภัยเขาก็ชี้แจงมา
เขาบอกว่าคนเมาอะมาทำร้ายเขาก่อนนะคะไปดูคลิปหน่อยค่ะ
แรงเสียงดัง ดังปั้งเลยนะเตะเข้าไปนะคะ
เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งค่ะที่หมู่บ้านวังจ้อมอำเภอเชียงดาว
จังหวัดเชียงใหม่ก็บันทึกภาพชายเมาสุราที่เดินโซเซอยู่บนถนนเนี่ยค่ะ
แล้วสุนัขก็เห่าเสียงดังเป็นระยะจนเจ้าของบ้านต้องแจ้งตำรวจเชียงดาวให้มาตรวจสอบค่ะ
แต่ที่มาถึงก่อนตำรวจเลยอะคือกู้ภัยเชียงดาวสามคน
พอมาถึงเข้าประกบชายเมาจะพาไปขึ้นรถแต่ทีนี้ชายคนนี้คือเขาไม่ยอมขึ้นง่ายนะ
เขาก็ดิ้นรนเลยถูกกู้ภัยคนหนึ่งยกเท้าถีบหน้า
จากนั้นฉุดกระชากลากกันไปมาค่ะก่อนที่ชายที่เมาเนี่ยจะด่าทอว่า
คุณเป็นพ่อผมเหรอเขาใช้คำพูดอย่างนี้นะจังหวะนั้นกู้ภัยคนเดิมเตะเปรี้ยงเขาที่กามเลยค่ะ
ทีนี้ล้มฟุบลงไปเลือดสาดเลยอะแล้วเขาก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด
จากนั้นกู้ภัยทั้งสามคนเดินหนีไปพักนึงแล้วก็กลับมาพาตัวชายคนนี้ขึ้นรถ
เข้าใจว่ากู้ภัยอาจบันดาลโทษะเพราะคนเมาอาจปากไม่ดี
แต่กู้ภัยก็เจอประสบการณ์มาเยอะน่าจะระงับอารมณ์บ้าง
แต่ยังไงเรื่องนี้ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะคะ ล่าสุดคนที่เมาสุราเนี่ยคือนายอภินันท์
จองคำอายุยี่สิบปีไปแจ้งความแล้วค่ะ
ว่าถูกนายอภิชาติเรือนแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิกู้ภัยเชียงดาวทำร้ายร่างกาย
ขณะที่พันตำรวจเอกวินิจฉัยพินิจศักดิ์ผู้กำกับการสภ.เชียงดาวบอกว่าตำรวจเนี่ยมาหลังกู้ภัยตั้งสิบห้านาทีค่ะ พอไปถึงก็คือเห็นนายอภินันท์มีเลือดออกแล้วก็เลยให้กู้ภัยนำ
รงพยาบาล ตอนนั้นตำรวจยังไม่รู้ค่ะ ว่านายอภินันท์ถูก ทำร้ายเพราะว่าให้การ ไม่ได้อย่างไรก็ตามหลังจากที่นายอภินันท์ไปแจ้งความ ที่เขาเรียกว่า ก็ก็อนุมัติ ไปแต่ ถ้าแต่ ถ้าถ้าท่านก็
ก็เลยเชิญสองฝ่ายมาเจรจากันนายอภินันไม่ได้ติดใจอะไร
แต่ญาติเนี่ยไม่ยอมนะคะขณะที่กู้ภัยคู่กรณีก็ขอโทษแล้ว
แล้วก็บอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างช่วงเย็นวันนี้เนี่ย
อภินันก็ถูกส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสันทรายค่ะ
ส่วนเรื่องการดำเนินคดียังไงก็ต้องดำเนินคดีแน่นอน
แต่ว่าต้องรอผลชนะสูตรบาดแผลว่าอันนี้บาดเจ็บถึงขั้นสาหัส
หรือไม่ก็จะมีผลด้วยนะว่าสาหัสหรือไม่สาหัสจะได้ดำเนินคดีนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะล่าสุดวันนี้โทรศัพท์พูดคุยกับนางสาวเอื้องไพรกุลวงอายุสามสิบเก้าปี
เป็นญาติเนี่ยอภินันที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะเธอบอกตกใจมากรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
เพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เป็นจิตอาสา ก่อนหน้านี้ตัวเธอก็เคยทำงานกู้ภัยมาก่อน
ทุกคนต้องได้รับการฝึกการอบรมทั้งการประถมพยาบาลแล้วก็มีสติ
ระงับอารมณ์เมื่อเผชิญเหตุซึ่งไม่สมควรทำกับคนเมาขนาดนี้ค่ะ
นางสาวเอื้องภัยก็บอกว่าหลานชายจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นคือคงเมามาก
และไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าถูกเตะเข้าที่ใบหน้าจนกระทั่งมาเห็นคลิปตนเองก็สงสารหลานชายค่ะ
ญาติก็เลยหารือกันแล้วว่ายังไงดำเนินคดีถึงที่สุดแน่นอน ส่วนนายวิทยาบุญมาก
หัวหน้าทีมกู้ภัยเชียงดาวให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนะคะ บอกว่าทางกู้ภัยยินดีรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
หลังจากนายอภินันออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็จะดูแลชดเชยรายได้ระหว่างรักษาตัวด้วย
ยืนยันว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นความผิดร่วมกันถ้าไม่มีการทำร้ายกู้ภัยก่อนก็จะไม่เป็นแบบนี้เขาว่าอย่างนั้นนะคะ